เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยคดีใหญ่ก่อนนะฮะเชื่อว่าท่านติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
นะครับคดีที่เกิดขึ้นในซอยนิมิตรใหม่สิบสี่นะครับ
กลางดึกเมื่อคืนก่อนนะเกือบเกือบเที่ยงคืนนะฮะ
คือบ้านสองหลังเขาอยู่ติดกันค่ะนะปัญหามันเกิดมาจากนู่นอะ
ขับรถชนกันตั้งแต่นู่นอะแถวถนนนิมิตรใหม่อืมนี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับดูแบบนี้นะ บ้านสีเหลืองเหลืองสองชั้นเนี่ย
แล้วมีรถตู้สีดำจอดอยู่นี่คือบ้านของแม่ยายของตลกชื่อดัง
แจ๊สชวนชื่น แม่ภรรยาของเขา ประตูรั้วสีขาวเขียว
นี่คือบ้านของเพื่อนบ้าน ซึ่งณขณะนี้คือผู้ต้องหา
ถ้าย้อนไปดูจริงแล้วบ้านทั้งสองหลังนี้
เขาก็เคยมีปัญหาทะเลาะกันมาบ้างอืมเรื่องเล็กเล็กน้อยน้อยครับ
เรื่องล้างรถน้ำนองหน้าบ้าน เรื่องส่งเสียงดังเรื่องข้างบ้าน อืม
ปีนหลังคามาอะไรแบบเนี้ยคือทั้งสองหลังเขายอมรับว่าก่อนหน้านี้
เคยมีปัญหากันเล็กน้อยแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันไม่ได้เกี่ยว จอดรถขวางทางกันอะไรพวกนี้ก็มีนะ
แต่กรณีที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนวันก่อนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เกิดสืบเนื่องมาจากลูกน้องที่เป็นคนงานล้างเครื่องจักร
เขาคงทำอะไรของเขาสักอย่างอยู่ที่บ้านแม่ยายของแจ๊สชวนชื่นเนี่ย
เขาออกไปนอกบ้าน ขับรถไปนะแล้วทางฝั่งของ เพื่อนของเขาเนี่ย
บอกว่าไปถูกผู้ต้องหาที่บ้านอยู่ข้างกันเนี่ย
ขับรถไล่เบียด อ่าเพื่อนเพื่อนของลูก ใช่ค่ะเพื่อนของเขาบอกว่า
เพื่อนของลูกน้องแม่ยายแจ๊สเขาอยู่เขาอยู่หน้าซอยค่ะ
แต่ว่าลูกน้องแม่ยายแจ๊สเขาอยู่ที่บ้านนั่นแหละเนี่ยค่ะ
ตัวเพื่อนของผู้ตายอะค่ะเขาขับรถมาอยู่ในฝั่งขวาครับ
แล้วก็ตัวผู้ต้องหาคนก่อเหตุอยู่เลนกลางแล้วปาดหน้าแล้วกลับรถเลย
อืมแล้วเพื่อนของผู้ตายก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ้าวเนี่ยมันชนแล้วหนี
แล้วเข้าไปในซอยซอยนี้เพื่อนเขาอยู่ซอยนี้นี่นะ ซอยนิมิตใหม่สิบสี่
โทรบอกเพื่อนที่อยู่ในซอยอยู่ในหมู่บ้านว่าไปดูให้หน่อย
ก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะนะอืม
เอาเป็นว่าผู้ต้องหาอยู่ดีก็ขับรถมาเบียดเขามาชนเขา
แล้วก็เข้าไปค่ะทีนี้พอผู้ตายก็คือนายพรชัยดีเสือ
อายุสามสิบห้าปีที่เป็นลูกน้องคนงานในบ้านของแม่ยายแจ๊สชวนชื่น
ได้รับแจ้งจากเพื่อนก็เลยออกมาดู
แล้วก็อ้าวนี่บ้านติดกันเลยนี่นะครับอ่า
ก็เจอกับในเบียร์เศรษฐวุฒิจิรัฐยารังศรีอายุสามสิบหกปีที่เป็นเพื่อนบ้าน
ก็ไม่รู้มีอะไรกันแหละ มีเรื่องมีราวเถียงกันไปเถียงกันมาถึงขั้น
ในเบียร์เศรษฐวุฒิเอากระถางต้นไม้ทุ่มเขาทุบเขาจนตายค่ะ
ตัวฝั่งบ้านของผู้ต้องหาบ้านของนายเศรษฐวุฒิเนี่ยค่ะ
ก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยบุกเข้าไปโวยวายไปอารวาสเข้าถึงในบ้าน
อืม ครับ อืม แล้วมาดึกดึกดื่นดื่นแล้วมาแบบเมาด้วย
แต่ว่าทางฝั่งบ้านของแม่ยายคุณแจ๊สชวนชื่นบอกว่าตัวนายเศรษฐวุฒิเนี่ยก็เมา อารวาส
เห็นว่าทำร้ายร่างกายตัวคนงานของเขาอยู่ที่หน้าบ้าน
อกจากนั้นยังไม่พอยังเอาขวดใส่น้ำมันปลาใส่รถฮุนไดรถตู้สีดำคันนี้ค่ะ อืม
ซึ่งมีผู้หญิงนั่งกันมาสองคนเขาไปส่งลูกคุณแจ๊สที่คอนโด อ่า
แล้วกลับมากำลังจอดรถในบ้านเห็นเลยว่ากำลังทะเลาะกันอยู่ ครับ
แล้วก็เหมือนกับเรียกให้คนที่อยู่ในรถตู้ลงมาด้วยอืม
เขาไม่ลงปลาขวดน้ำมันใส่คือเหมือนกับตั้งใจจะให้รถตู้ระเบิด ปกติบ้านหลังนี้
แจ๊สชวนชื่นกับแจงภรรยา ไปไปมามา เพราะเขาจะอยู่ที่คอนโดเป็นหลัก
ค่ะลูกก็อยู่คอนโด หลังเนี้ยก็คือบ้านของแม่ยายอ่า
บางทีลูกมาก็มีการรับส่งกลับกันเนี่ยนะครับ แล้วดูตรงศพของนายพรชัย
คนงานของแม่ยายของแจ๊สชวนชื่นเนี่ยจะไปอยู่ที่หน้าประตูบ้านของแม่ยายแจ๊สชวนชื่น
ใช่ค่ะอยู่ตรงเนี่ยล้อรถรถตู้หุ่นใดสีดำคันนี้เลยค่ะ
มันเลยมีกรณีว่าทำไมถึงมีการลากศพมาตรงนี้ด้วยอีก
อ่าเดี๋ยวค่อยค่อยไล่ไปนะท่านผู้ชม พอแจ๊สชวนชื่นรู้ข่าวเขาก็
มีการร้องขอความเป็นธรรมทั้งไป ที่สอนอบินบุรี
ขอความเป็นธรรมจากตำรวจหรือว่าทางสังคมออนไลน์ ให้ช่วยกันนะ
โดยเฉพาะการติดตามตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ ใช่ค่ะ
เพราะว่าหลังก่อเหตุก็ไม่รู้หายไปไหนอืมนะครับแต่ล่าสุดครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับนายเศรษฐวุฒิจิรัฐยารังศรี
หรือว่าในเบียร์อายุสามสิบหกปี มามอบตัวแล้วนะครับ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสาม
ก็มาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยนะครับ
ใช้เวลาสอบปากคำอยู่สามชั่วโมงกว่าได้นะครับ
ยังภาคเศษอยู่นะครับท่านผู้ชมครับโดยเขาบอกว่าเขาทำไปก็เพราะเป็นการป้องกันตัวนะ
นายเศรษฐวุฒิเนี่ยนะบอกว่ามามอบตัวเพราะไม่อยากให้ครอบครัวเดือดร้อน
ยืนยันว่าไม่มีเจตนาฆ่านายพรชัยทำไปเพราะขาดสติ
เนื่องจากผู้ตายมาหาเรื่องเขาถึงในบ้าน อันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะ
ก่อนเกิดเหตุนายเศรษฐวุฒิบอกว่าขับรถไปเฉียวชนกับรถเพื่อนของผู้ตาย
แล้วเขาก็กลับมาที่บ้าน จากนั้นเขาก็กำลังจะออกไปดูอาการของ
คู่กรณีที่เขาขับรถชนอยู่นะ แต่ปรากฏว่าผู้ตายมายืนดักรออยู่ที่หน้าบ้าน
แล้วตะโกนด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วก็เมามาด้วยปรีเข้ามาหาเรื่องเขาถึงในบ้าน
นายเศรษฐวุฒิอ้างว่า มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นซึ่งเขาไม่เจตนาจะฆ่า
แต่เขาต้องป้องกันตัวก็ฝากขอโทษไปยังครอบครัวของผู้ตายด้วย
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ข้อมูลของทั้งสองฝั่งนะครับ
คือฝั่งของผู้ต้องหากับฝั่งเพื่อนผู้ตายหรือว่าพยานแวดล้อมในฝั่งของผู้ตาย
ให้การไม่ตรงกัน แต่ตำรวจก็มีสิ่งต่างแล้วส่วนของผู้ต้องหาก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
จะอ้างอะไรยังไงก็ได้นะครับหลังจากสอบปากคำเสร็จสน.มีนบุรีคุมตัวนายเศรษฐวุฒิ
ไปฝากขังต่อศาลทันทีนะครับ เดี๋ยวดูช่วงที่มีการพูดคุยแล้วก็สอบถามกันนะครับ
ก็ผู้ต้องหายังขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
จากนั้นก็ถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรีทันทีแจ้งข้อหาเบื้องต้นก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตำรวจคัดค้านการประกันตัวด้วย
เนื่องจากคดีนี้มีอัตราโทษสูงแล้วผู้ต้องหาก็คือนายเบียร์เศรษฐวุฒิ
เคยหลบหนีคดีครั้งเก่ามาก่อนแล้วด้วยนะครับ ส่วนแม่ของผู้ต้องหาก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับ
แต่ก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็ไปที่ศาลไปพร้อมกับตำรวจที่นำตัวลูกไปฝากขังนะครับ
ทีนี้ค่ะก็ได้มีการพูดคุยกับภรรยาของนายเศรษฐวุฒิผู้ต้องหาด้วยนะคะนักข่าวก็ไปถามว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
อยู่ในบ้านไหมเธอเห็นเหตุการณ์ไหมเธอเกี่ยวไหมกับการลากศพของนายพรชัยไปวางเอาไว้หน้าบ้านของคุณแจ๊สชวนชื่น
ภรรยาของผู้ต้องหาบอกแบบนี้นะคะตอนเกิดเหตุเธออยู่ในบ้านจริงแต่เธอไม่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
แต่ยอมรับว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน แล้วก็ออกมาดู แล้วก็เห็นว่านายเศรษฐวุฒิสามีเนี่ยกับนายพรชัยผู้ตายทะเลาะกันอยู่
เธอบอกว่าทั้งคู่เมากันทั้งคู่เธอยอมรับแบบนี้นะคะ แล้วก็เห็นว่าตัวนายพรชัยผู้ตายเนี่ยนอนลงไปกับพื้น ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเธอยืนยันว่านายพรชัยยังไม่ตาย แล้วเธอบอกว่าตัวเธอกับพวกอีกสองคนนี่แหละเป็นคนช่วยยกนายพรชัย ไปที่หน้าบ้าน ของแม่ยายแจ๊สชวนชื่น
เพื่อขอความช่วยเหลือ แล้วก็ตะโกนเรียกคนในบ้านอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ออกมาช่วยนายพรชัย
บอกถึงขั้นที่ว่าถ้าคนในบ้านของแม่ยายแจ๊สชวนชื่นออกมานายพรชัยอาจจะไม่ตายก็ได้ตอนลากมาที่หน้าบ้านเนี่ยยังไม่ตาย
ได้ยินเสียงคือเขาตะโกนยายาหรืออะไรกันสักอย่างเนี่ยค่ะก็คือหนูลงมาก็มาห้ามแฟนหนูแล้ว
ตอนที่เขาล้มลงไปแล้วของคนของหนูเขากำลังเหมือนอารวาสหนูก็พยายามคือสามคนช่วยกันเพราะว่าหนูกลัวคนของหนูว่าเขาจะไปซ้ำกับคนที่ว่าผู้ผู้ตายเนี่ยค่ะ
ก็เลยยกไปแล้วบังเอิญไปเห็นไม่ได้บังเอิญสิมันเห็นว่ามีคนเขาเดินออกมาเป็นผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคน
แม่หนูก็ตะโกนบอกว่าพี่คือมาเอาคนเจ็บเข้าบ้านหน่อยคือเราแบบไม่รู้จะอันนี้แล้วอะคือเราทำอะไรไม่ถูกคือเราก็กลัวเขาจะเสียชีวิต
ก็คือให้เขาเอาเข้าไปหน่อยเขาบอกเขาไม่รู้จักหนูจะทำยังไงก็มันตอนนั้นมัน พี่คนข้างในอะค่ะ ใครเป็นคนพูดว่าไม่รู้จัก
เนี่ยค่ะภรรยาของนายเศรษฐวุฒิคนก่อเหตุเนี่ยบอกว่าคนในบ้านของแม่ยายแจ๊สชวนชื่นยืนยันว่าไม่รู้จักนายพรชัยที่บาดเจ็บแล้วก็ไม่ช่วย
เธอก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ยืนยันว่าตอนนั้นนายพรชัยยังไม่ตาย
ทีนี้ค่ะรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามบอกว่า กรณีที่มีพยานบอกว่าก่อนที่ผู้ต้องหาจะใช้กระถางต้นไม้ทำร้ายผู้ตาย
ผู้ต้องหาใช้ปืน พยายามยิงใส่ผู้ตาย ตำรวจตรวจสอบแล้วเป็นปืนปลอมนะคะ
แต่ตามรายงานข่าวตั้งแต่วันแรกเนี่ยบอกว่าเป็นปืนไทยประดิษฐ์ลักษณะของเป็นปืนที่ดัดแปลง
สามารถใส่กระสุนจริงได้แล้วสามารถยิงได้แต่ยิงแล้วกระสุนมันไม่ออก
ตำรวจก็เลยบอกว่าต้องตรวจสอบว่ามีการดัดแปลงหรือเปล่าเพราะว่าข้อหาและโทษมันต่างกันไงคะ
ถ้าเป็นปืนที่ใช้งานได้จริงนี่แสดงว่าตั้งใจยิงเขาด้วย
โอ้โหข้อหามันจะหนักขึ้นไงคือตำรวจบอกว่าถ้าเป็นปืนปลอมเนี่ย
ก็จะเป็นข้อหาระหุโทษก็เหมือนกับเอาปืนมาคูให้คนอื่นตกใจกลัว
แต่ถ้าดัดแปลงสามารถใช้งานได้เหมือนปืนจริงอันนี้จะหนักเหมือนกับตั้งใจเอาปืนมาเจาะยิงเขานึกออกไหมคะทีนี้ก็ต้องเอาปืนไปตรวจสอบเดี๋ยวรอดูว่าจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ แต่ว่ายังไงก็คือทำร้ายเขาเอากระถางต้นไม้ทุ่มเขาจนตาย ใช่เขาตายเพราะว่าเอากระถาง
ทุ่มหัวทุ่มใส่หน้าเขาอย่างนี้ค่ะ
ส่วนการเคลื่อนย้ายศพค่ะตำรวจบอกว่าตอนนี้ข้อมูลยังต่างกันอยู่นะคะ
จากทางฝั่งของบ้านผู้ต้องหาที่เมื่อสักครู่นี้ภรรยาของผู้ต้องหาบอกไป
กับข้อมูลจากทางฝั่งของบ้านแม่ยายคุณแจ๊สชวนชื่น
ทีนี้ก็ต้องไปหาหลักฐานว่าตกลงแล้วลากมาเนี่ยเขาเป็นศพไปหรือยัง
เขาเสียชีวิตหรือยังแล้วมีใครช่วยอะไรยังไงไหม
เดี๋ยวต้องไปหากล้องวงจรปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ดูรายละเอียดอีกทีนะคะว่ารักษณะนี้จะเข้าข่ายซ่อนเร้นอำพรางศพหรือเปล่า
เนี่ยมันต้องสอบสวนกันต่อไป นะครับถ้าเจตนาฆ่าคนอยู่ในรถเนี่ยผมว่ามันอันนี้เมื่อออกจะเกินไปหน่อย
เพราะมันยังไม่มีพฤติการที่ระบุได้ถึงขนาดนั้น ทีนี้มันก็มีอีกหลายสิ่งตามมานะครับ
ทุกผู้ชมครับเกี่ยวกับตัวของผู้ต้องหาอย่างเช่น มีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังคอยช่วยเหลือไหม
ตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้วนะครับในพื้นที่ไม่มีผู้มีอิทธิพลอะไรอย่างแน่นอนนะครับ
ในย่านที่เกิดเหตุเนี่ยนิมิตรใหม่สิบสี่เนี่ยนะครับ ส่วนคดีอื่นๆของผู้ต้องหาอย่างเช่น
เคยขับรถชนรถแท็กซี่เมื่อหลายปีก่อน ถ้ามีเจ้าทุกข์ก็ขอให้มาแจ้งความเพิ่มเติมกับตำรวจได้นะครับ
สน.มีนบุรี ข้อมูลที่ว่านายเบียร์เศรษฐวุฒิผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับ
ไม่ไปรายงานตัวกับศาลในคดีครอบครองยาเสพติดที่ศาลจังหวัดมีนบุรี
นี้อีกอ่าแล้วก็หลบหนีไปแล้วก็มามอบตัว ก็ถือว่าตอนนี้ก็ควบคุมตัวได้แล้ว โอ้โห
ก็ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมอย่างที่บอกหนึ่งก็คือเรื่องของปืน
สองเรื่องของการลากศพเพราะว่าข้อมูลยังไม่ตรงกันนะคะ
ทีนี้เราก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพตั้งแต่ต้น
ว่าเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรยังไงกันแน่
อย่างที่บอกไปมันเริ่มต้นจากแค่เรื่องของรถเฉียวชนกันเท่านั้น
ถ้ามันตกลงกันได้ตรงนั้นจบตรงนั้นมันก็ไม่ก่อให้เกิดเหตุการณ์มีคนตายขนาดนี้
ครับเล่าย้อนไปแบบนี้ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็คือ
ไปบนถนนนิมิตรใหม่เขาอยู่เลนขวาอืม
แล้วอยู่อยู่ปาดขวามาเลยแล้วกลับรถเลยอะค่ะ
รถก็เลยไปชนที่ประตูด้านซ้ายเฉียวชนกันชนด้านหน้า
แล้วไม่หยุดหนีไปเลยก็คือชนแล้วหนีอะครับ
แล้วขับรถเข้าไปในซอยนิมิตรใหม่สิบสี่
ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ๋อซอยนี้ผู้ตายเขาอยู่ซอยนี้นี่
ก็เลยโทรศัพท์ไปบอกตัวเพื่อนที่ขับรถเก๋งที่โดนชน
ก็ยังอยู่ที่รถนะคะเพราะว่ารอให้ประกันมาเคลียร์
ไม่ได้ตามเข้าไปครับทีเนี้ยตัวผู้ตายที่อยู่ในบ้าน
พอเพื่อนโทรมาบอกก็เลยออกมาดูให้ออกมาเจอกับผู้ต้องหา
เห็นเลยว่าผู้ต้องหาขับรถของตัวเองเข้าไปจอดในบ้าน
บ้านก็คืออยู่ติดกับบ้านของแม่ยายแจ๊สชวนชื่นนะคะ
แล้วก็รถมีร่องรอยของการถูกเฉียวชนไงครับทีนี้ทะเลาะกัน
ฝั่งทางฝั่งแจ๊สนะคะเล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุ
มีป้าคนขับรถกับพี่เลี้ยงลูกอยู่ในรถตู้หุ่นใดสีดำ
กลับมาถึงกำลังถอยรถจอดหน้าบ้านเห็นเลยว่าคู่เนี้ย
นายเศรษฐวุฒิกับนายพรชัยเนี่ยกำลังทะเลาะกัน
ก็เลยไม่กล้าลงจากรถตู้ครับนายเศรษฐวุฒิผู้ต้องหาเนี่ยก็เรียก
ป้ากับพี่เลี้ยงเป็นผู้หญิงสองคนที่อยู่ในรถตู้ให้ลงมา
อ่าเขาก็ไม่ยอมลงเขากลัวเป็นผู้หญิงอยู่กันในรถสองคนแล้วเห็นตีกันอยู่แบบเนี้ย
เขาก็ไม่ลงนั่งหลบอยู่ในรถตู้คันนี้ค่ะผู้ต้องหาก็เลยทุบกระจกรถตู้นะคะ
นี่ไงร่องรอยเนี่ย แล้วก็เอาขวดที่เป็นเหมือนกับใส่น้ำมันเอาไว้อะ
คว่างใส่รถตู้เหมือนกับว่าตั้งใจให้ระเบิดแต่เคราะห์ดีที่ไม่ระเบิด
แต่ป้ากับพี่เลี้ยงที่เขานั่งอยู่ในรถเขาก็อาศัยจังหวะวิ่งหนีลงไป อืม
จังหวะนั้นแหละก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายเศรษฐวุฒิผู้ต้องหาใช้ปืนไม่รู้เป็นปืนปลอมหรือว่าปืนดัดแปลงก็แล้วแต่
พยายามจะยิงใส่นายพรชัย แต่ยิงไม่ออกก็เลยเอากระถางต้นไม้ทุ่มใส่แล้วก็ใช้ไม้กระหน่ำตีจนนายพรชัยเสียชีวิต อืม
อันนี้คือเป็นเหตุการณ์นะคะครับทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของการนำศพของนายพรชัยมาไว้หน้าบ้านของแม่ยายของคุณแจ๊ส
ที่อยู่หน้ารถตู้คันนี้ค่ะตกลงแล้วมายังไงลากกันมาไหมตอนลากเสียชีวิตหรือยัง
เพราะว่าตอนที่เขาทะเลาะวิวาดกันเนี่ยคือที่บ้านของผู้ต้องหา
ตรงแถวหน้าบ้านผู้ต้องหา ใช่เขาบอกบุกเข้าไปในบ้านของผู้ต้องหา
แล้วก็ไปโวยวายใส่ก็เลยทะเลาะกันอยู่ตรงนั้นอย่างนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะประเด็นนี้ทีมข่าวของเราคุยกับทางแม่ของผู้ต้องหา
และคุยกับทางพยานฝั่งของบ้านแม่ยายแจ๊สชวนชื่นด้วยนะคะคุยสองฝั่ง
และสองฝั่งให้ข้อมูลไม่ตรงกันเลยครับแม่ของผู้ต้องหาบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยนายพรชัยบาดเจ็บยังไม่ตายนะคะอืม
ก็เลยลากไปไว้หน้าบ้านของแม่ยายแจ๊สชวนชื่นจริงจริง อืม
แต่ลากไปเพื่อให้คนที่อยู่ในบ้านของแม่ยายแจ๊สชวนชื่นอะ
ออกมาช่วยครับเธอตะโกนเรียกแต่คนในบ้านกลับบอกว่าไม่รู้จัก
และไม่มีใครออกมาช่วยถ้าคนในบ้านของแม่ยายแจ๊สชวนชื่นออกมาช่วย
นายพรชัยอาจจะไม่ตายก็ได้นี่นี่เป็นข้อมูลทางฝั่งของผู้ต้องหานะคะ
ครับ ส่วนทางฝั่งของบ้านแม่ยายแจ๊สชวนชื่นเขาบอกแบบนี้
เขาบอกว่าอีกฝั่งอะพูดไม่จริง จังหวะนั้นเนี่ย เธอถูกข่มขู่
คนที่อยู่ในบ้านของแม่ยายแจ๊สชวนชื่นถูกทางด้านของแม่ผู้ต้องหาข่มขู่ว่าไม่ต้องออกมา อืม
ไม่ต้องออกมาช่วยเขาก็เลยไม่กล้าออกมาช่วยกันค่ะ
เราความที่กลัวว่าคนเจ็บมันจะเจ็บมากกว่านี้
ก็ช่วยกันหามคนเจ็บไม่ใช่หามศพนะคะหามคนเจ็บ
ความที่ว่ากลัวคนเจ็บมันจะเจ็บมากกว่านี้ก็เลยยกคนคนเจ็บเนี่ย
ไปเรียกบ้านแจ๊ดเรียกเรียกคนในบ้านตะโกนเรียกไม่ใช่ไม่เรียก
เรียกจนมีคนออกมาค่ะผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคนค่ะ
เขาบอกเขาไม่รู้จัก เขาไม่รู้จักคนเจ็บแม่จะเอาคนเจ็บมาใส่ในบ้านเขาได้ไหม
ในเมื่อเขาปฏิเสธว่าเขาไม่รู้จักแม่ก็ต้องวางวางเสร็จก็ต้องให้ลูก
สะพ้ายเมียของเจ้าเบียร์ โทรศัพท์เรียกตำรวจ ค่ะ
ทำไมคนในบ้านอะถึงไม่ไม่ออกมาดูบ้างไม่ใช่มาให้ข่าวแบบนี้
คนในบ้านเป็นคนปฏิเสธเองว่าไม่รู้จัก
ถามว่ากลางคืนในเมื่อคนในบ้านเขาบอกไม่รู้จัก
แม่จะเอาคนเจ็บยัดเข้าไปในบ้านเขาได้ไหม อืม
แล้วแล้วในเมื่อเขาปฏิเสธเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเรา
ก็คือวิ่งเข้าไปในบ้านไปเอาโทรศัพท์มา
มาเรียกกู้ภัยมาเรียกตำรวจมา
อ่านั่นแหละคือเหตุการณ์แบบนั้น
ตอนนั้นคือเขานอนแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงกับสิ้นใจ
แล้วเราก็คือพยายามจะเข้าไปช่วย แต่ถูกถูกยังไงคะ ใช่
เขาขู่เดี๋ยวขู่จะทำร้ายค่ะก็เลยไม่เข้าไป
เขาได้มีการยกไม้หรือว่าอะไรที่จะขู่เราไหม
คือตอนนั้นเขาอยู่ในบ้านแล้วแม่เขาเมียเขาอยู่ประตูนอกบ้านไง
เนี้ยก็เลยไม่กล้า อืมคือนอกจากคดีที่มันเกิดขึ้นล่าสุดแล้วเนี่ย
ขับรถเฉียวชนกันจน เพื่อนฝากให้ดูหน่อย
มันก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้สองบ้านนี้เขาเป็นยังไง
เพราะต่างฝั่งก็ต่างบอกว่ามันก็มีกรณีกันนั่นแหละ หลายกรณีนะครับ
เรื่องน้ำไหลเรื่องจอดรถขวางอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าเขาบอกว่ามัน
ก็เคลียร์กันไปบ้างแล้วนะไม่อยากเอามาให้เกี่ยวพันกับคดี
นี้นะครับขณะที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม
ครับทางครอบครัวของผู้ตายนะครับ ก็ได้เดินทางมาที่จุดเกิด
เหตุที่หน้าบ้านของแม่ยายของแจ๊สชวนชื่นในซอยนิมิตรใหม่สิบสี่
นะครับก็นิมนต์พระสงฆ์ให้ท่านมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ผู้ตายให้นะครับ มีแม่ของผู้ตายมีภรรยามีลูกชาย มาเชิญ
วิญญาณกลับบ้านก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ

แม่ของนายพรชัยผู้ตาย บอกว่าอยากจะถามผู้ต้องหา ว่าทำไม
ต้องทำกับลูกชายของเธอแบบนี้แม่ไม่รู้
ว่ามีเรื่องมีราวอะไรกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทำไมต้องทำ
กันถึงขั้นนี้จากนี้ไปยอมรับว่าทางครอบครัวคงต้องใช้
ชีวิตอย่างลำบากเพราะว่าตอนนี้ก็เท่ากับว่าขาดเสาหลักของ

ขณะที่ทางแม่ของผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับ บอกอย่าง
นี้บอกเพิ่มเติมนะบอกว่าวันเกิดเหตุลูกชายของเธอ
เบียร์เศรษฐวุฒิเนี่ยกับนายพรชัยผู้ตาย เมาทั้งคู่ อันนี้
ผู้ต้องหาอ้างนะ แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันถึงขั้น
เสียชีวิตซึ่งเธอยอมรับว่าลูกชายทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
เนื่องจากเมา แล้วก็ไม่ทราบว่าตัวผู้ตายเขามีอาการป่วย
มาก่อนหน้านี้ก็เลยไม่คิดว่าจะถึงขั้นเสียชีวิตไม่มี
ใครอยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไม่มีใครชอบที่ครอบ
ครัวต้องสูญเสียเธอบอกว่าเธอเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เพราะ

แม่ไม่รู้เรื่องหรอกว่าเขามีอะไรกันแต่แม่รู้ว่าทำไมทำกับลูกของแม่อย่างนี้ มันสุดวิสัยอะไรของ

ผู้ชายคนตายเนี่ยเข้ามาด่าทอว่าลูกชายชนรถแล้วหนี อ่าแล้วก็คือไอ้ต่างคนต่างเมาอะ อืม
ไอ้นี่ก็มึงชนแล้วหนี คือด่าไอ้ลูกชายก็ก็คือประมาณว่าไอ้คนนี้มันไม่ได้เกี่ยว
แต่มันทำไมถึงมามาด่าทอลูกเราขนาดนี้ก็ประมาณว่าตีกันอะกอดรัดฟัดเหวี่ยงมึงชกกูกูชกมึงกันเกิดขึ้น
ถามว่าถ้าถ้าเหตุการณ์ต่างคนต่างไม่เมานะมันก็ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าข้าง ไม่ใช่ว่าเข้าข้าง ขอให้ให้เข้าใจกันบ้างว่า
ทุกคนมันก็ต้องรักลูกตัวเองแม่ทางนู้นเขาก็รักลูกเขาเราเป็นแม่ทางนี้เราก็รักลูกเรา
เราก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียทั้งของเขาทั้งของเรา เห็นใจเราเราเราก็เห็นใจเขา
เราก็เห็นใจเขาว่าลูกเราก็ทำเกินกว่าเหตุแต่ว่าจะทำยังไงล่ะคนมันเมาอะ อืม
เข้าใจว่าคนมันเมาไหมอะ อันนี้แม่ผู้ต้องหาเขาอ้างแบบนี้นะ
แต่ความเข้าใจความเห็นใจเนี่ยแน่นอนว่าณขณะนี้มันต่างกันแน่
เพราะว่าแม่คนนึงเนี่ยเอาละลูกเป็นผู้ต้องหา แต่ลูกไม่ได้ตาย ค่ะ อืม
อีกคนนึงเนี่ยลูกเขาตายค่ะทีนี้ค่ะที่บ้านของแม่ยายแจ๊สชวนชื่น
จุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะเขาก็กลัวครับเรื่องของความปลอดภัยอืม
ล่าสุดเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราไปดูก็มีตำรวจสนมีนบุรีก็สับเปลี่ยน
คอยดูแลความปลอดภัยให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่าคุณแจ๊สชวนชื่นขอไป
เพราะตอนนี้ยังกังวลเรื่องของความปลอดภัยอยู่นะคะ แม่ยายของคุณแจ๊สชวนชื่นนะคะ
ที่อยู่บ้านหลังนี้ก็บอกว่าพอรู้ข่าวว่าผู้ก่อเหตุมอบตัว
ครอบครัวก็สบายใจมากขึ้นระแวงน้อยลงแต่ก็ยังกลัวกลัวอยู่บ้าง
เพราะว่าอีกฝ่ายอาจจะย้อนกลับมาตอนนี้ก็ขอบคุณตำรวจที่จัดกำลังมาดูแลทางครอบครัวนะคะ
ก็สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะเพราะว่าทาง ผู้กำกับอะค่ะ คมกิจ นะคะ
ก็ให้เจ้าหน้าที่สนมินบุรีมาดูแลที่บ้านตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อันนี้ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยเพราะว่าคืนแรกเราก็นอนไม่หลับ
พอเมื่อคืนนี้มีตำรวจมาเราก็นอนหลับขอบพระคุณมากจริงตรงนี้
นี่ถ้าพื้นที่บริเวณหน้าบ้าน ไม่แน่ใจว่าจะมีกล้องวงจรปิดตัวไหนตัวหนึ่ง

ไม่งั้นจะชัดหมดเลย จะเป็นหลักฐานสำคัญเลยนะคะ

กล้องหน้ารถรถตู้หุ่นใดมีหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้สตาร์ทเครื่องไว้หรือเปล่า
ก็เดี๋ยวตำรวจเขาคงจะไปไล่ตรวจสอบต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของศพของผู้ตายหน่อยนะครับ
นายพรชัยดีเสือคนงานในบ้านแม่ยายของแจ๊สชวนชื่นนะครับ
ตอนนี้ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่นะครับที่สาราสองวัดลาดประเขา
นายพรชัยดีเสือวัยสามสิบห้าปีนะครับ
วันนี้มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนที่สองนะครับ
ก็มีญาติญาติมีครอบครัวมีเพื่อนมาฟังสวดกันนะครับ
บรรยากาศก็แน่นอนว่าเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
แม่ของผู้ตายเปิดใจอีกครั้งนะครับกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ กล่าวทั้งน้ำตาแล้วครับน้ำตาคลอเลย
บอกว่าตอนแรกหลังจากที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้
ช่วงที่ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของลูกชายเนี่ย
แม่บอกว่าก็ยังคิดว่า จะให้อภัยคนก่อเหตุก็ได้
แต่พอได้ยินเสียงสัมภาษณ์ได้เห็นข่าวการให้สัมภาษณ์คำพูดของแม่ผู้ต้องหาแล้วเนี่ย
แม่ของผู้ตายบอกว่าโอ้โห พูดจาไม่ค่อยดีพูดแบบไม่มองถึงหัวอก
คนเป็นแม่ที่ลูกต้องตายบ้างเลย นึกไม่ถึงไม่นึกถึงลูกเราบ้างเลยนะ จากเหตุการณ์แบบนี้
พอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยถ้ากลับกันถ้าเป็นฝั่งของคุณสูญเสียเนี่ย
เป็นฝั่งลูกของคุณตายเนี่ยคุณจะรู้สึกยังไง อย่ามามัวแต่มองว่าลูกตัวเองไม่ผิด
ลูกแม่ก็ไม่ผิดเหมือนกันแม่ยืนยัน แต่ลูกแม่ที่ไม่ผิดเนี่ยลูกแม่ถึงตาย
แต่ลูกคุณที่คุณมองว่าไม่ผิดเนี่ยลูกคุณคือแค่ผู้ต้องหา
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่สามารถ อโหสิกรรมหรือให้อภัยได้
หากจะมาขอเข้ามาศพ บอกเลยว่าตอนนี้ ไม่รับ เพราะยังทำใจไม่ได้
ที่แม่เขาพูดน่ะคือเข้าข้างเข้าข้างลูกเขาที่ลูกเขาเป็นแล้วคนตายแล้วไม่มีสิทธิ์พูด

แม่ก็เครียดอยู่เหมือนกันถ้าเขาพูดอย่างนี้
ถ้าลูกชายป้าทำกับลูกเขาแบบนั้นเขาจะคิดยังไง
ทีนี้เขามาทำกับลูกชายแม่แม่ก็ต้องคิด
แม่เสียใจมากจะเออจะยิงหรือจะแทงหรือจะอะไรมันก็ไม่เท่าไหร่
โอ้โหอันนี้ลอกกันทะเละเลย ดูไม่ได้เลย ใช่

เขาจะหาว่าลูกแม่ทำเขามันเป็นไปไม่ได้
แม่เชื่อว่าลูกแม่เป็นคนดีไม่เคยทำใครก่อน
อย่างลูกเขาทำผิดก็เออมาขอโทษหรือมาคุยกับเรา
เราก็จะไม่ว่าอันนี้เขาไม่มีเลยไม่มีคำว่าขอโทษไม่มีคำว่ามาคุยมาอะไรเลยยัง
ยังไม่ให้มาไม่ยอมรับ
แม่ไม่ยอมรับคำว่าขมาศพลูกชายแม่เมื่อทำอย่างนี้แล้วไม่มีอะ

ทีแรกถ้าแม่เขาไม่พูดอย่างนี้เราก็จะโอเคอยู่
ทีนี้แม่เขาพูดมาโดยเข้าข้างลูกเขาอะ
ก็จะงดสวดสองคืนคือคืนวันพรุ่งนี้กับคืนวันพุธ
เพราะว่าตรงกับวันสำคัญทางศาสนานะครับ
หลังจากนั้นก็จะมีพิธีชาปนกิจศพ
วันที่สิบแปดกรกฎาคมเลยนะครับ

ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าทางคดีกันต่อไป นะคะ